เนยจะเสียใจไม่ได้เนยจะล้มไม่ได้เนยจะท้อไม่ได้
เพราะว่ามีอีกกี่ชีวิตข้างหลังนับตั้งแต่แบบแปดชีวิตสิบชีวิตสิบห้า
คือทุกคนเขาคือเนยขอบคุณเขาจริงๆที่เด็กยี่สิบกว่า
แล้วมีคนมาสมัครงานแล้วมาทำงานด้วย
เพื่อนคู่คิดธุรกิจออนไลน์ไม่ใช่แค่ที่ประเทศไทย
แต่ในเมื่อเรามี way ที่ shortcut กว่า
เนยเป็นคน เนยเป็นคนในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง
ไม่มีใครที่วันหนึ่งในอนาคตคุณจะไม่ทำผิดพลาดไม่เกิดอะไรใดๆ
เพราะฉะนั้นเนยจะไม่เอาแบรนด์มาผูกกับตัวเนย
เนยอยากให้แบรนด์หรือองค์กรเติบโตได้โดยที่ไม่ต้องมีเนยก็ได้
วันนี้แขกรับเชิญผมสวยที่สุดในรอบปีเลยนะ

ยินดีต้อนรับคุณเนยสริศราค่ะ

คนชมว่าคุณเนยสวยล่าสุดเมื่อไหร่อะ
โอ้ยจำไม่ได้แล้วพี่เลนี่ค่ะสองนาทีที่แล้ว
เล่าถึงที่มาของฉายานี้หน่อย สมราคา ถ้าเป็นพี่พี่ก็ให้เลย ฉายานี้ ครับ โอ้ไม่เลย ก็ จริงๆฉายาเนี้ยได้มาจากหลังที่เนยไปเป็น shark ในรายการ Shark Tank จริงๆก็หลังจากอาออกรายการ ครับ

แบบเทคโนโลยีด้านเทคโนโลยี ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชาย อืม ใช่ใช่

จริงๆเนี่ยก็แบบผู้หญิงทำงานทั่วไปเลยค่ะ

ทำไมถึงสนใจการเงินและเทคโนโลยี
มันมันรวมกันใช่ไหมความสนใจเหล่านี้
จริงๆก็ใช่เพราะว่ามันเกิดมาจากแบบเหมือนย้อนกลับไป สมัยก่อน ครับ อืม
ซึ่งพอซื้อขายของเนี่ยมันก็จะยังเป็นแบบการโอนเงิน

มีแบบอ่านู่นนี่นั่นแล้วอะไรเงี้ย
บ้านเรายังแบบว่าเออ ถ้าจะหาระบบรับชำระเงินแต่ละครั้ง ครับ

มัน เกิดมาจาก pain point ที่ ย้อนไป ห้า ปีอืม อืม

เราก็เลยคุยกันสองคนว่าเอ้ยอย่างนั้นเราเริ่มต้นกันไหมทำเลย
แล้วก็แบบขอใบอนุญาตทางธนาคารแห่งประเทศไทย

แล้วพอเราเริ่มเนี่ยเราก็เลยคิดว่า

มันยุ่งยากมากมันจะมีแบบ จิ๊กซอว์หลายตัว ใช่
แล้วก็เป็นเพื่อน คู่คิดเจ้าของธุรกิจออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม

ไม่ใช่ว่าได้แค่ระบบรับชำระเงินออนไลน์
ที่ตอบแชทได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

เราจะมีความแบบยืดหยุ่นในความเข้าถึงลูกค้า
ที่ตั้งแต่วัน แรกจนมาถึงตอนเนี้ยก็ดีเนาะ
คือเราไปเจอลูกค้าเราไม่ได้เอาของที่เรามีไปขายเขา ครับ

แล้วเราพยายามเป็นเพื่อนคู่คิดอย่างที่บอก

โอเค สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณมองหาค่ะ

เพราะเราเก่งด้านเทคโนโลยีเก่งด้านการเงิน

ไม่ใช่ว่าเราไปบอกว่าเออคุณต้องใช้ของเรานะ
แล้วพอเราปรับเปลี่ยนได้หนึ่งเจ้าอย่างเงี้ยค่ะ

มันจะมีกลุ่มธุรกิจแบบเดียวกันคล้ายๆกัน
ที่ต้องการเหมือน กันครับ

ทีมงานอันนี้คือเรื่องเดียวเลยอ่า

เนยจะเสียใจไม่ได้เนยจะล้มไม่ได้

มีอีกกี่ชีวิตข้างหลังนับตั้งแต่แบบแปด
คือทุกคนเขาคือเนยขอบคุณเขา
จริงๆที่เด็กยี่สิบกว่า

มันมีวิธีการบริหารการดูแลเหล่านี้ยังไงครับ

ก็จริงๆ ถ้าถามว่าแบบอย่างทีมงานอย่างเงี้ยค่ะ

เราก็จะแบบ อ่าตั้งแต่ปีแรกๆเลย

แล้วก็มีสวัสดิการ
เป็นคุณหมอจิตแพทย์

เพื่อให้น้องๆเขาได้มีโอกาส ระบายRelax อะไรอย่างงี
ใดๆเราจะไม่รับรู้อะไรเงี้ยเป็นข้อมูลส่วนตัวอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นเรามีแบบพวกเออกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
ใช่ก็คือทางทีมก็จะแบบมีหมดทั้งบริษัทเลยแล้ว

สมมติว่าแบบ พี่เล หัก ห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือนบริษัทสมทบให้อีกเต็มที่ อ๋อเห รอ

แล้วก็ล่าสุดเนี่ย เราก็เห็นสภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยแหละ ครับ
อย่างที่พี่เลยบอกเรา ก็เพิ่มสวัสดิการให้อีก ใช่
คือให้ทุนการศึกษาเล่าเรียนบุตรหนึ่งคน ตลอดจนจบ ค่ะ โอ้โห

ก็คือเราอยากจะพัฒนาให้เขาแบบมีศักยภาพที่ดีขึ้น
ใครอยากเรียนเรียนใครอยากได้อะไรคุย ค่ะมีคนถามเยอะมาก
ตอนที่ดิวจบมีคนรู้ต่างประเทศรู้อะไรเงี้ย
ก็มาถามว่าทำไมไม่ให้สัมภาษณ์เลยเนยก็เลยบอกว่า เนยรู้สึกว่าเนย ใช่
เป็นห่วงลูกค้า เป็นห่วงสภาวะจิตใจลูกค้า เป็นห่วงทีมงาน เป็นห่วงหลาย ๆ อย่าง
อยากให้ระยะเวลาปีกว่าๆมันพูฟทุกอย่าง

มันเกิดขึ้นไปแล้วนะหนึ่งปีกว่าแล้วค่ะ

ย้อนไปเมื่อปีกว่า

แล้วก็มีบริษัทมหาชนในไทยอีกสองเจ้า
ก็คือมาขอควบรวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็
วันนั้นเราก็ค่อนข้างใช้สติ
ในการเลือกมากมากๆว่าเราจะไป way ไหน
คือทุกอย่างมันแบบพร้อมมากเราเราต้องเลือกเดิน
แต่ว่าณจุดที่เราต้องตัดสินใจ

เราอยากจะให้คนที่เวลาที่เขาเดินไป
แล้วบอกว่าเฮ้ยฉันขายทุเรียนฉันจะไปขายที่ประเทศนี้ฉันจะต้องไปตั้งหน้าเว็บไซต์ฉันจะต้องรับเงินแล้วฉันจะทำยังไง คือคนไทยเคว้งแบบนี้เยอะมากเราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเป็นเพื่อนคู่คิดธุรกิจออนไลน์ที่มันทั่วโลก ค่ะ
เพื่อไปเอาเงินทุนแล้วก็ไปเปิดแต่ละประเทศ
กับคุณพัชระก็ไปถือหุ้นในนั้นใช่
แล้วก็เวลาตอนนี้ค่ะก็
คนไทยอยากสนใจอะไรเงี้ยที่ต่างประเทศ

จริงๆถือว่าก็มีโอกาสเยอะนะ
เพราะว่าจริงๆในเมืองไทยเราก็มี ตลาดที่ค่อนค่อนข้างพอสมควร

เพราะว่าแบบมันต้องประกอบด้วยหลายๆอย่าง

เพราะว่าจริงๆ ถ้าให้เนยมองบางคนหลายๆคนชอบถามเนยว่า
ณจุดนี้ถ้าให้เนยอธิบายแบบง่ายๆชัดๆเลยก็คือ
เพื่อให้ได้กำไรแล้วก็พยายามคืนหนี้แบงค์ให้หมดถูก ไหมคะ ค่ะ
มันก็เหมือนการคืนเงินนักลงทุนที่เรายืมมา

จนจุดหมายปลายทางแล้วนักลงทุนถึงจะได้คืน
แต่ถ้าเป็นธนาคารก็ระหว่างทางได้ดอกเบี้ยไป เรื่อยๆ ถูกไหมใช่ ใช่ใช่

ให้บริษัทเลี้ยงดูตัวเองได้มากกว่าค่ะ อืมอืม
มันจะเดินทางไปต่อแบบไหนครับ จริง
จริง หลังจากควบรวมไปแล้ว มี plan ไว้ไหม
เนยก็อาจจะดูภาพกว้างขึ้น
ให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทาง

เงี้ยค่ะเนยคิดว่าต่อให้เนยเนยเนยคิดเองว่าต่อให้จะมีการควบรวมหรือไม่มีการควบรวม
เนยอยากให้ องค์กรอยู่ได้ด้วยองค์กรเองค่ะ
ไม่ได้อยากให้องค์กรต้องอยู่ได้เพราะเนย
มีคนถามเยอะมากว่าทำไมเนยไม่เคยเอาตัวเองไปผูกกับแบรนด์
ไม่เคยออกหน้า as a presenter เลย ใช่ ใช่
เนยบอกว่าเนยเป็นคน
เนยเป็นคนในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง
ไม่มีใครที่วันหนึ่งในอนาคตคุณจะไม่ทำผิดพลาดไม่เกิดอะไรใดๆ
เพราะฉะนั้นเนยจะไม่เอาแบรนด์มาผูกกับตัวเนย
เนยอยากให้แบรนด์หรือองค์กรเติบโตได้โดยที่ไม่ต้องมีเนยก็ได้
เพราะว่าการที่องค์กรองค์กรหนึ่งจะมาอยู่ที่คนคนเดียวกันมันมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ
องค์กรจะไม่เดินหน้าไปไกลได้ได้เต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ควบรวมกิจการไปแล้ว
บทบาทหลังจากนี้คุณเนยน่าสนใจมากนะ
อยากจะทำอะไรในเศรษฐกิจหรือว่าการเมืองที่มันเปลี่ยนแปลงไปรวดเร็วขนาดนี้ครับ
ก็คือเนยมีการไปแจกข้าวให้ที่ราชดำเนินบ้าง
หรือว่าพาน้องๆในทีมไปเก็บขยะไป ทาสีโรงเรียน อืม
ไปทำ กิจกรรมข้างนอก บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่ะ อืมอืมอืม

อันนี้ก็คิดว่าถ้ามีเวลามากขึ้น
บทบาทอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะเห็นก็คือทำเรื่องเหล่านี้